ส่วนเรื่องของการไล่ล่ายาเสพติดนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีรถคันหนึ่งท่าทางมีพิรุธค่ะมีพิรุธมาตั้งแต่ด่านแถวแถวรามอินทรา
หลังจากนั้นตำรวจก็ตามมาเรื่อยค่ะ
เขาก็กลับพยายามหนีนะคะสรุปสุดท้ายค่ะ
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีนะคะเพราะว่าถูกขับพยายามจะจะให้ชนนะคะ
เพื่อให้ล้มตำรวจตัดสินใจยิงยางเลยนะคะ
สรุปสุดท้ายเขาไปจอดอยู่ที่
เนี่ยค่ะถนนวิภาวดีนะคะ
ด้านหน้ามีรอยชนพังนะคะส่วนยางหลังเนี่ยแตก
อยู่ริมถนนค่ะเป็นถนนวิภาวดีนะคะ
ก่อนถึงสโมสรตำรวจแถวเขตหลักสี่
อกจากนี้ค่ะจับตัวคนขับกับคนที่มาในรถได้อีกหนึ่งคน
คนขับชื่อว่านายพาราดอนหมวกอิ่มอายุสามสิบเจ็ดปี
คนที่นั่งมาด้วยกันชื่อในเออายุสิบห้าปี
นอกจากนี้ค้นในรถค่ะก็ต้องค้นสิคะ
เพราะว่าท่าทางมีพิรุธมากนะคะพยายามหนี
มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละไปเจอจริงจริงค่ะ
ไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดหกห้า กรัมแต่เขาโยนไว้กลางถนนนะ
แต่ไม่ไกลจากรถนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะมาถูกยิงยาง
แล้วก็จอดแน่นิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะการจับกลุ่มมันเริ่มมาจาก
ทุ่มสี่สิบห้า ยี่สิบห้า มิถุนายนตำรวจสนบางเขน
ออกตรวจพื้นที่ในซอยรามอินทราแปดค่ะ
ไปเจอรถเก๋งคันนี้ขับผ่านขอเรียกตรวจ
ไม่ยอมหยุดค่ะแถมขับเร็วกว่าเดิม
เกือบพุ่งชนตำรวจ ตำรวจก็ไล่ตามเลยค่ะ
ตั้งแต่ซอยแปดทะลุมาจนถึงปากซอยสิบ
ปากซอยสิบรถคันนี้ไปพุ่งชน
แผงแนวกั้นก่อสร้างรถไฟฟ้าอีก
แต่ถามว่าพุ่งชนรถเริ่มพังแล้วหยุดไหม
ไม่หยุดค่ะไปต่อนะคะ
ระหว่างนั้นตำรวจก็ตีคู่กันไป
ขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันมาเลยค่ะประกบข้างไปเลย
แต่รถเก๋งพยายามขับเบียดให้ตำรวจล้ม
ตำรวจตัดสินใจค่ะใช้ปืนยิงล้อหลังสามนัด
เพื่อสกัดจับก่อนที่รถเก๋งนะคะ
ขับหนีออกไปทางวิภาวดีแต่ไปไม่รอดค่ะ
เสียหลักเพราะว่ารถเริ่มควบคุมไม่ได้แล้วนะคะ
พุ่งชนแบรีเออร์คอนกรีตกลางถนน

ระยะทางที่รถเก๋งขับหนีประมาณหกถึงเจ็ดกิโลเมตรได้นะคะ
และหนีจากจุดเริ่มต้นซอยรามอินทราแปดมาจนถึงจุดที่จอดแน่นิ่งสี่สิบนาที
ตำรวจสอบสวนในพารดรคนขับคนที่อายุมากกว่านะคะ
เขาให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มสุรากับในเอ
ในเอนี่อายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะ

หลังจากนั้นก็ชวนกันขับรถไปหาเพื่อนสาว
แล้วแวะซื้อไอซ์สามร้อยบาท
คำว่าแวะซื้อเหมือนร้านสะดวกซื้อเลยนะ
แวะซื้อได้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ยาเสพติดนะคะ
บอกว่าแวะซื้อสามร้อยบาทจากแก๊งยาเสพติดในซอยรามอินทราแปด
บอกจะเอาไปเสพแต่มาเจอตำรวจกลัวก็เลยพยายามขับหนีแต่ก็ไปไม่รอดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจสารเสพติดนะคะ
ก่อนส่งของกลางเป็นไอซ์ที่เจอให้พนักงานสอบสวนสนบังเขน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ